คือตั้งแต่โควิดเนี่ยแฟนถามถึงเลยนะ
นางไปไหนพี่นางทำอะไรอยู่
ช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะแม้แต่ออนไลน์จับไมค์ก็ยังไม่ค่อยได้เห็นเลยนะคะ
หลายคนใจตุ้มต่อมเอ๊ะหรือว่าพี่นางจะพักยาวหรือเปล่า

แบบว่าจะละทางโลกอะไรอย่างนี้หลายคนพูดแบบนั้นนะคุณผู้ชม

ก็เลยนี่ขอสอบถามสายตรงไปเลยนะคะ
มีโอกาสก็ได้สัมภาษณ์พิเศษจากพี่นางนี่แหละค่ะ

ก็ฉันเนี่ยก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานี
พี่นางบอกว่าฉันก็มีความสุขมาก
เหมือนกับแบบได้ย้อนเวลาสมัยที่ตัวเองยังเป็นเด็กอยู่
ได้อยู่กับบ้านได้อยู่กับหน้าได้อยู่กับไร่ค่ะ

บอกเลยว่าพี่นางสวมบทเป็นสาวชาวไร่ชาวสวน
แทบทุกวันเลยคุณผู้ชมค่ะ ตัวจริงเลย

แล้วก็หมวกใหญ่ใบหนึ่งกันแดดด้วย

จริงอยู่ที่โควิดทำให้ทุกคนได้รับผลกระทบนะ
แต่พี่นางบอกว่าสำหรับตัวพี่นางเองนะ
ก็คิดว่าได้เป็นการกลับมาใช้ชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ

มีเวลาว่างได้ไปทำบุญเยอะ
แล้วก็ทำให้จิตใจมันมีความสุขค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคนมีความสุขแบบพี่นางกันค่ะ
พี่นางไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย หนึ่งไม่ได้รับผิดชอบหางเครื่องแดนเซอร์ ไม่รับผิดชอบวงเหมือนแต่ก่อน ก็เลยกลายเป็นอาจจะเป็นดวงหรือโชคชะตา ชี้ทางมาทาง
นี้โอ้โหปลูกต้นไม้เต็มเลยค่ะ ดอกทานตะวันเต็มบ้านเต็มนาเลยค่ะ นางชอบ ค่ะ ค่ะ
ดอกไม้อยู่แล้วนะคะ คือถ้าเราสบายใจที่ไหนเราก็อยู่ที่นั่น

เวลาพูดจาเนี่ยสายตาแกยิ้ม
แกมีความสุขดูไล่ดูนาแกดูสิ

เริ่มใจเสียแล้วพี่นางดูมีความสุขกับที่บ้านนอกจังเลยนะคะ
กลัวว่าพี่นางจะติดใจกับการใช้ชีวิตที่บ้านเกิด
กลัวว่าจะวางไมค์ซะแล้วไม่ร้องเพลงให้แฟนฟังซะแล้ว
บันเทิงไทยรัฐก็เลยขอถามนิดนึงละกัน
พี่นางจ๋าคิดจะวางไมค์ไหม
หันหน้าเข้าวัดทำบุญไม่กลับมาร้องเพลงแล้วหรือเปล่า
พี่นางยืนยันนะว่าโอ๊ยคงไม่ทิ้งงานเพลงแน่นอน

นางเนี่ยเพิ่งจะต่อสัญญากับแกรมมี่โกไปคุณผู้ชม
ปีเต็มไปเลยค่ะเออแต่จะกลับมาจับไมค์นะ

เดี๋ยวรอดูกันนิดนึงแล้วกันนะอาจจะรอโควิดหายหรือเปล่า

ถ้าพูดถึงอยากวางไม่อยากวางหรอกค่ะ
มันจะเป็นไปโดยปริยายหนึ่งด้วย
อายุเราสูงวัยขึ้นอายุเรามากขึ้น
แต่ว่าเอาไว้ให้มันซาลงจริงก่อนค่อยว่ากัน ค่ะ

ไม่ยังไม่ทิ้งแต่ว่าก็มีทำบ้างพักบ้างบาลานซ์ชีวิต
อีกอย่างหนึ่งพี่นางเขาก็ทำงานร้องเพลงมาตลอดชีวิตคุณผู้ชม

ดูมากแกบอกว่าเนี่ยก็ทำงานกับแกมมี่โกอยู่

ถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะเอ็นดูจริงนะ